เห็นคุณยายคนหนึ่งอายุก็เจ็ดสิบแปดสิบแล้วถูกลูกสาวเนี่ยทำร้ายทุบตีนะครับ
เวลาที่ทะเลาะกับสามีแล้วก็ดื่มเหล้าเมาเนี่ย
ใช้ไม้ตีแม่หรือว่าจะทำร้ายแม่อยู่เป็นประจำ ค่ะ
คือแม่เนี่ยถึงขั้นต้องหนีออกจากบ้านก็มีนะครับ

เป็นบ้านหลังหนึ่งที่พิศนุโลกนะครับเพื่อนบ้านก็ปีนรั้วแอบถ่ายไปเลยอะ
ทนไม่ไหวจริงนะฮะกับพฤติกรรมของลูกของบ้านนี้นะครับ
โดยบอกว่าที่ทำร้ายแม่เนี่ยคือลูกแท้นะครับเวลาที่เมาก็จะอารวาส
เอาไม้ตีแม่แม่ก็แก่แล้วนะครับ เคยไปแจ้งความกันมาแล้วบ้านนี้เนี่ย

ไปรับกลับมานะหรือลูกถูกแจ้งเรื่องเมาทำร้ายแม่ก็ถูกเอาตัวไปบำบัด
กลับมาที่บ้านก็โดนเหมือนเดิมอีกนะครับอ่าวันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
หลังจากเห็นโพสต์นี้แล้วเห็นเหตุการณ์นี้แล้วก็ไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ
อยู่ที่ซอยสมประสงค์ท้ายโรงพยาบาลพุทธชินราชที่พิศนุโลก คนที่เขาถ่ายคลิปได้
เขามีเหตุการณ์หลายมุมหลายคลิปเขาบอกว่าบ้านอยู่ติดกับบ้านหลังเกิดเหตุ
บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยอยู่ด้วยกันสามคนมีลูกสาวของบ้านอายุประมาณสี่สิบกว่า
แล้วก็ลูกเขยนะฮะแล้วก็ตัวคุณยายที่ถูกทำร้ายคุณยายนี่ฮะก็อายุสักเจ็ดสิบแปดสิบแล้วนะครับ
เวลาลูกสาวดื่มเหล้าเมาหรือว่าทะเลาะกับสามี ก็จะมาลงที่แม่ดุด่าทำร้ายแม่
ทำมาแบบนี้หลายปีอย่างคลิปที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคุณยายถูกลูกสาวทุบตี
ยายถึงกับต้องปีนรั้วหนี หนีมาในบ้านของคนที่ถ่ายคลิปนี่แหละแล้วก็โพสต์ นะ
แล้วเหตุการณ์ล่าสุดก็มีอีก เขาทนไม่ไหวก็คืออันนี้เขาก็ถ่ายคลิป
แล้วก็เอาลงสังคมออนไลน์ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลคุณยายให้หน่อย
เพื่อนบ้านบอกว่าเคยมีคนแจ้งไปยังหน่วยงานต่างให้มาช่วยคุณยาย
คุณยายไปไปดูแล แล้วเดี๋ยวสักพักนึง ลูกก็ไปติดต่อขอรับตัวแม่กลับมาอีกพอกลับมาที่บ้านก็วนเหมือนเดิมอีก
นำซ้ำยังดูจะหนักขึ้นเรื่อยด้วยนะครับแต่ตอนนี้ก็มีหลายหน่วยงานติดต่อเข้ามาแล้ว
ว่าวันพรุ่งนี้จะมาตรวจสอบแล้วมาแก้ไขปัญหามาช่วยเหลือคุณยาย
เขามีเสียงทะเลาะวิวาดกันตลอดเวลา
แล้วก็ถ้าไม่ทะเลาะก็เปิดเพลงเสียงดัง
ถ้าไม่ทะเลาะกับคุณยายก็ทะเลาะกับสามี

เขาใช้แบบเวลาเขาเดินเขาจะกระเทิบกระเทิบเอา
เขาจะปีนขึ้นมาบนรั้วที่บ้านเมย์ค่ะ
เราก็จะมาซ่อนอยู่ในบ้าน

ถ้าเกิดเขาโตมาในแบบในในเขาเรียกสิ่งแวดล้อมที่เป็นแบบนี้
เขาก็จะรู้ว่าความรุนแรงมันเป็นเรื่องธรรมดา

สิบเปอร์เซ็นต์อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะคือโดนยายเขาโดนทำร้ายอะ
เออแล้วคือรอบข้างอะรอบข้างรอบบ้านมันไม่มีใครมีความสุข
โอ้โหสงสารคุณยายมากค่ะ
คือเพื่อนบ้านบอกว่ามันเป็นปัญหาที่มันเหมือนกับวนมาเหมือนเดิมใช่ไหม
พอลูกทำร้ายแม่มีคนไปช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่
ถ้าเจ้าหน้าที่มาดำเนินคดีกับลูก
ลูกไปดำเนินคดีบำบัดสุราอะไรก็แล้วแต่

ถ้ามาช่วยแม่เอาแม่ไปสักพักหนึ่ง

แต่ต้องขอบคุณเพื่อนบ้านนะคะที่แจ้งข้อมูลแบบนี้

ไม่งั้นมันอาจจะรุนแรงหนักกว่านี้ก็ได้นะคะ